พลเอกประยุทธ์เดินทางมาถึงที่ทำการพักรวมไทยสร้างชาตินะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ลงจากรถก็เดินอ้อมผ่านด้านหลัง
เต็นต์สื่อมวลชนแล้วก็ผ่านหน้าสารพักรวมไทยสร้างชาติ

ทีแรกมีรายงานข่าวเข้ามาเรื่องจะปูพรม
แดงใช่ไหม ใช่เพราะว่ามีรั้วกั้นเหมือนเวลามีงานกาล่งกาล่าแบบนั้นแล้วก็เห็นมีรายงานบอกเดี๋ยวจะเอาพรมแดงมาปูด้วยแต่อันนี้ไม่รู้พรมมาไม่ทันไม่เห็นอะ ตกลงมีพรมแดงไหมฮะ
นี่ผมก็กำลังรอเดี๋ยวให้ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมมา
ตรงนี้ให้ดูบรรยากาศตอนที่บิ๊กตู่มาถึงก่อนนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสีหน้าค่อนข้างเคร่งเครียด
มีคิ้วขมวดด้วย นี่นะฮะดูมาละเอียดมาก
ก็แตกต่างจากเมื่อเช้าช่วงไปเลือกตั้งพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ตอบคำถามอะไรสื่อมวลชนนะครับ
แต่บอกว่าขอบคุณทุกคะแนนเสียงจากประชาชน นักข่าวก็ถามว่าอยากฝากอะไรถึงพรรคที่มีผลโพลมาเป็นอันดับหนึ่งไหม
หรือได้คะแนนนำณขณะนี้ พลเอกประยุทธ์บอกว่ายังไม่มีอะไรจะฝากให้
แล้วก็เดินเข้าไปในที่ทำการพัก เดี๋ยวลองฟังเสียงตรงนี้หน่อยนะฮะ
ระวังนะระวังนะระวังนะ
นี่คือต้องวิ่งตามนะคะครับเพราะว่าท่านก็คือเดินมุ่งหน้าเข้าไปด้านในแล้วก็ข้างในนี่เห็นบอกว่าไม่ได้ให้สื่อเข้าใช่ไหมคะ
บรรยากาศที่พรรครวมไทยสร้างชาตินะครับท่านผู้ชมครับ